ในงานไว้อะไรของคุณตังโมที่ผ่านมาครับคุณโมอามีนาเนี่ย
เป็นหนึ่งคนที่หลายคนชื่นชมนะเป็นเพื่อนสนิทคุณตังโมแล้ว
ในงานเนี่ยนะฮะเขาจะคอยจัดแจงแขกคนไหนมาถึงก็จะพา
หนึ่งคุณผู้ชม คุณโมอามินาเนี่ยยืนถ่ายรูปอยู่แต่มีคนตาดี
เห็นอะไรไม่รู้อยู่หลังคุณโมอามีนาครับ
หยุดวันเวลาให้ฉันและเธอไม่ต้องเจอกันรำลาอยู่กับฉันได้
ไหมเพราะเธอนั้นคือของขวัญจากบนฟากฟ้า อ่อนวอนสวงสวรรค์
เบิร์ตเห็นไหมฮะ ชัดเลย เห็น ชัด อืม ไม่แต่ว่ามันเป็นรูปคุณ
แตงโมที่สะท้อนมาเปล่าอยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วสะท้อนไปที่
กระจกป่ะ อ่ารูปอาจจะอยู่ตรงนี้ก็นึกออกไหม รูปอาจจะอยู่ อ๋อ เออเออ
หน้าคุณโมอามีนาแล้วมันสะท้อนไปป่ะ อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้แต่ถ้าหากยัง
เห็นไม่ชัดเนี่ยมีอีกภาพหนึ่งครับอ้าวภาพนี้จะซูม
เข้าไปใกล้กว่าเดิม อุ้ย คือถ้าเกิดว่าพี่เบิร์ตตั้งข้อ
สังเกตแบบนั้นก็ต้องไปดูว่าด้านหน้าของคุณหมัวมีนา
เนี่ยมีรูปหรือเปล่าเพื่อให้เป็นเงาสะท้อนถูกไหมจะได้คำ
ตอบอะ เป็น backdrop รูปคุณแตงโมหรือเปล่า นั่นเพราะรูปเยอะนะ
ในงานอะ ใช่ฮะ โอ้โหแต่พอซูมเข้ามานี้ โอ้แต่เหมือนจริงอะ
ก็มีคนเอารูปนี้เนี่ยมาโพสต์เอาไว้เป็นรูปที่คุณโมอามินาเพื่อน
ของคุณตังโมถ่ายรูปในงานไว้อะไรคุณตังโมคืนสุดท้ายครับ
แล้วก็ระบุข้อความไว้ว่าเห็นเหมือนผมไหม คล้ายพี่แตงโมแล้วก็
ติดแฮชแท็กแตงโมต้องได้รับความเป็นธรรมแตงโมต้องไม่ตาย
ฟรีครับสองมุมครับที่ชาวโซเชียลแสดงความคิดเห็นมามุมหนึ่ง
เนี่ย บอกว่าเป็นความเชื่อ บางคนบอกเหมือนคุณแตงโมมากแต่
บางคนก็บอกเหมือนมากพี่เขาคงมาขอบคุณท่านสสเต้ที่มา
ทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณตังโมเอ้าลากไปเกี่ยวกับ
คุณเต้สิโอ้โหนี่มีการปรับแสงด้วยพี่ปุ้ย อืมถ้าเกิดว่าจะมา
ขอบคุณสสเต้ต้องขอบคุณชาวไทยทั้งประเทศด้วยเลยเนาะ ค่ะ เออใช่ฮะ แล้ว
ขอบคุณพี่ตำรวจด้วย ทำงานหนักเลย บางส่วนก็มองว่าอาจจะเป็น ใช่ ค่ะ
สะท้อนจากภาพวาดในงานไว้อะไรแบบที่พี่เบิร์ดพี่ปุ้ยบอก
ฮะ อืม เออก็เป็นไปได้นะครับ เออเออเออถ้าเกิดว่าเห็นเนี่ยเอาภาพ
มาเทียบกันแบบนี้ชัดไหมพี่เบิร์ต เนาะ อืม เหมือนอันนี้ต้องยอมรับ แต่ก็มีบางส่วนบอกเอ้ยภาพนี้ตัดต่อเปล่าตัดต่อเพื่อเรียก
คนดูไงเรียกยอดไลค์เรียกยอดวิว เอออะก็แล้วแต่แล้วแต่ความคิดคุณผู้ ค่ะ